มีครั้งหนึ่งตัวหนูเองนะคะก็เคยป่วย
แบบว่าถึงขนาดว่าจะเอาชีวิตไม่รอด
คือหมอเอ็กซเรย์เนี่ยเห็นจุดเต็มไปหมดเลย ค่ะ
ก็สงสัยว่าจะเป็นมะเร็ง

แล้วจะอยู่ได้ไงนะไม่ทานข้าว

ก็ถึงแม้ว่า เราจะดูไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่เคยคิดที่จะทอดทิ้งเรา
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน

สูตรใหม่เพิ่มพลังซักสองเท่า
ร้องได้ให้ล้าน

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

พิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา

แปดนาฬิกายี่สิบนาทีทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์

แบบนี้ได้มีรายการเดียวเท่านั้นครับ

ทองแดง ทองแดงแดงทอง
นึกว่าตรุษจีนนะคะถึงไม่ใช่ตรุษจีน
แต่ว่าเราก็มีอังเปล่ามาแจกกันอยู่
เนืองๆเรื่อยๆ ใช่แล้วนะครับอั่งเปาของเรานี่นะครับเราแจกกันสูงสุดเลยนะครับถ้านักสู้ชีวิตคนไหนก็ตามร้องได้สิบ
เพลงครบร้องไม่ผิดเนื้อเลยนะครับ

แจกกันแบบไม่อั้นแจกกันมาแบบ
ยาวนานค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
อยู่ที่ไหนถ้าตกอยู่ในสภาวะ

ครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กับคุณแม่
ที่ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวของเขาค่ะ
ชื่อนัทรดานามสกุลรวมศิลป์ค่ะ

ปีค่ะ มีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ
เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นปิดร้านประมาณ

มีแฟนมีหนูแล้วก็
ลูกสาวของหนูก็คือลูกติดหนู
แล้วก็ลูกติดแฟนสามคน

ก็คือแม่แฟนค่ะก็อายุเยอะแล้ว

ทุกวันนี้นะคะลงทุนขายของต่อวัน

ถ้าวันหนึ่งขายได้น้อยกว่า สามพัน

ลำบากเงินที่จะใช้จะกินจะค้า
อย่างตกเย็นอย่างนี้เขาก็จะมาเก็บแล้ว

จ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบเจ้านึง

คือใจเย็นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรอย่างนี้ครับ
ตัวเราเองไม่ขอที่จะร่ำรวย

แล้วเคยเจอไหมครับในไลน์ที่เขาพูดแบบทำให้เราเสียความรู้สึก
มีแต่ว่าถึงวันที่เราคืนเขาไม่ได้จริง

มึงมันตัวสวยอะไรอย่างนี้

เราต้องใช้เขาให้ได้อย่าให้เขาดูถูกเรา
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณนุ้ยร้อง ได้ครับ

กับการเป็นนักสู้ชีวิตในวันนี้

แม่ผู้แบกทุกข์จากหนี้ไว้ทุกลมหายใจครับ
สวัสดีครับ

เข้าสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

วันนี้พี่นุ้ยก็ไม่ได้มาอย่างโดดเดี่ยวค่ะ

มาให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ

ก็สามีนะครับคุณรวย

ทางนี้ลูกสาวนะครับน้องเบ้นนะครับ
แล้วก็ยังมีน้องแพลวกับน้องพลอย

คือพ่อกับแม่มีด้วยกันแค่นี้

ไปร้องเพลงกับวงไปกับที่บ้านนี่แหละ

เขาให้คนมาขอเบอร์

เดี๋ยวจะจ้างไปร้องเพลงอะไรอย่างนี้
หลังจากนั้นเขาโทรมาว่าไงฮะ

ปิ๊งอะไรคะพี่รวย
ก็พอดีเห็นเขาร้องเพลงเพราะดีอะไรอย่างนี้ครับ

คิดไปเองหรือเปล่าคิดไปเองหรือเปล่า
มันมีอยู่เพลงนึงที่ว่าไปร้องอะ

เขามาเต้นข้างหน้าแล้วก็แค่ขำ
ยังคุยกันมาอยู่ถึงทุกวันนี้เรื่องท่าเต้น
ใช้พื้นที่เยอะหรือว่าไงฮะ

งั้นเดี๋ยวให้พี่นุ้ยเนี่ยเลือกเลยลูกคนหนึ่ง
คนไหนที่ดูท่าจะคล้ายที่สุด

จ้ะฮะฮะฮะฮะฮะฮะฮะ รักไหลรักไหล พอ

ป๊าเต้นตลกจังเลยเนาะ เออน่ารักเขาก็น่ารักปล่อยเขาน่า
ตั้งแต่นั้นมาต้นรักก็งอกงาม
ณตอนนั้นพี่รวย มีเด็กหรือยังฮะ

การจะตกลงเป็นแฟนหรือว่าเป็นอะไรกันเนี่ยมันต้องคิดหนักไหม

ไม่มีความคิดกังวลเลยว่าเขาจะมีลูกกี่คนอะไร กี่คน แต่ อือฮึอือฮึ
แต่ตัวเราเราบอกก่อน ว่าเรามีลูกหนึ่งคน
เราเปิดเผยเลยเราเปิดไพ่เลยเราอย่างนี้รับได้ไหม

พอมารวมกลุ่มกันแล้วอันแน่นอนความสุขมี
ชีวิตเป็นเรื่องปกติค่ะความทุกข์ก็ต้องมี
หนุยเคยคิดจะแบบโอ้โหมันไม่ไหวแล้ว
มันหนักเหลือเกินอยากแยกกันอยู่ไปเถอะอย่างนี้
มีบ้างไหมคะแว๊บไม่ เคยคิดเลยค่ะ ไม่เคยมีวันนั้นเลย
มีครั้งหนึ่งตัวหนูเองนะคะก็เคยป่วย
แบบว่า ถึงขนาดว่าจะเอาชีวิต ไม่รอดอะ อยู่กับเขาแล้วสองปีเราเราป่วย ค่ะ
โดยที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะป่วยก็คือแค่เรากลืนน้ำเข้าไปอะ
มีความรู้สึกเหมือนอาหารมันผ่านเข้าไป เหมือนทำไมมันแป๊บ
แต่จริงมันคืออาการที่เริ่มป่วยก็คือมีแผลข้างในโดยที่เราไม่รู้ตัว
ในกระเพาะอาหาร ตั้งแต่ทางเดินยันลงไปข้างล่างเลย ค่ะ
ตอนแรกกินข้าวเข้าไปอุ้ยพี่ทำไมมันกินข้าวทำไมมันเจ็บจังเลย เสียด
มันมันเจ็บทีละนิดทีละนิดความรุนแรงมันเพิ่มไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
เจ็บแผลไม่ตอนแรกไม่รู้เลยว่าเป็นแผลก็ซื้อยาเฉพาะยาเนี่ยยาเคลือบกระเพาะค่ะ
น่าจะเป็นร้อยเป็นร้อยขวดอะโอ้โหทีนี้ความเจ็บมันมากขึ้นอะ
เจ็บจนทวีคูณเข้าทวีคูณเข้าจนเราไม่กินข้าวเลย แล้วจะอยู่ได้ไงนะไม่ทานข้าว
เจ็ดเดือนนะคะที่ไม่ได้กินข้าว กินกินแต่ว่ามันเหมือนกับเราฝืนอะ กินอย่างอื่น
น้ำ อ่า น้ำหน่อยนึงให้มีอาหารเข้าไปหน่อยนึง
อะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาอะไม่ทิ้งเรา
ไม่เคยทิ้งเลยแล้วก็ ขนาดแบบแม่แม่บอกว่า นุ้ยนุ้ยฟังแม่นะ
ตอนนี้นุ้ยไม่สวยเลย ผอมดูไม่ได้ สามสิบห้าโลค่ะ น่าจะผอมมากนะ
ตอนนี้หนักหกสิบโล ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ครึ่งหนึ่งของคุณนุ้ยตอนนี้
แล้วไม่ได้ไปหาหมอเลยเหรอ แล้วหมอ หาค่ะ ไปหาช่วงแรกก็คือก็เป็นอ่า
นึกว่าเป็นกระเพาะ ก็พอถึงถึงที่เราทนไม่ไหวในในการปวดอะ ครับ
ก็นอนโรงพยาบาลหมอนัดสองกล้องก็ถึงได้รู้ว่ามันมีแผลอยู่ข้างใน
ก่อนที่จะส่องกล้องคือหมอเอ็กซเรย์เห็นจุดเต็มไปหมดเลย ค่ะ
ก็สงสัยว่าจะเป็นมะเร็ง พอส่องกล้องเข้าไปก็เห็นแต่ตอนส่อง
ตอนเอ็กซาเรย์มันจะเห็นเป็นจุดจุดไม่รู้แต่สองกล้องถึงเห็นว่าเป็นแผล
น้ำหนักลงไปถึงสามสิบห้ากิโลแล้วหยุดที่ ขั้นตอนการดูแลรักษาตัวเองทำยังไงพี่หนุ้ย
ใช้ชีวิตปกตินี่แหละแต่เหมือนกับคนอยู่อยู่ไปวันหนึ่งอะ
นอนโรงพยาบาลแล้วก็กินยารักษาหลังจากรู้ว่าเป็นแผลก็รักษามาเรื่อยๆคือต้อง
คือเข้าไปรักษาอะไรไม่ได้ต้องกินยารอให้ร่างกายมันสมาน
ญาติพี่น้องมาเยี่ยมหมดคนอยู่ไกลขนาดไหนก็มาเพราะคิดว่าเราไม่รอด
สามีเองก็คิดว่าไม่รอดแล้วนะตอนนั้นสภาพพี่นุ้ยเป็นไงบ้างฮะผอมโซ
ผอมแบบดูไม่ได้ครับ ออกนอกบ้านก็จะต้องมีคำคอรหาแบบว่าเป็นอะไรเป็น โรคอะไรอะไรประมาณ นี้ครับเป็น อะไร ผอมไป

แฟนคิดว่าเราไม่รอดอะก็เลยพากลับบ้าน พาไปราชบุรีแล้วก็ตังค์ตอนนั้นมีแค่ประมาณสามพันนะรวมกันทั้งหมดอะ
นิมนต์พระมาเก้ารูปแล้วมาสวดมีความรู้สึกว่ามันจะช่วยได้ไหมเขาไม่รู้แต่เขาบอกว่าเป็นสิ่งเดียวที่เขาทำได้
นั่นคือสิ่งที่เขาทำให้ ใช่ค่ะ แล้วมันก็ดีขึ้นจริงอะค่ะ
จากประสบการณ์นี้ประทับใจอะไรในตัวสามีคะ?
ก็ถึงแม้ว่า หน้าตารูปร่างเราจะไม่สวยเราจะโซม
เราจะแบบเราจะดูไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เคยคิดที่จะทอดทิ้งเรา
แล้วเราก็เคยสัญญากันว่าจะคุยกันตลอดว่าพี่นุ้ยจะดูแลพี่ยันแก่ยันเท่าเลย
ไม่ต้องไปคิดสิ่งอื่นใดดูแลตัวเองดูแลสุขภาพจะได้อยู่ดูลูกโตด้วย
วันหนึ่งลูกก็ต้องมีครอบครัว เราก็ต้องดูแลกัน
เขาก็จะบอกถามพี่แล้วเหรอว่าพี่อยากดูแลไหม
ก็จะคุยหยอกกันเล่นอย่างนี้อยู่ประจำอยู่แล้ว

แล้วมีความสุขนี่มันแฮปปี้กว่าสิ่งอื่นใด
ใช่ก็ต้องดูแลกันและกันไม่ดูแลกันและกัน
ก็เหมือนที่คุณนุ้ยสอนลูกนะฮะก็ต้องดูแลกันและกัน
เพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ถามทางคุณรวยบ้างภรรยาเป็นคนแบบไหนฮะในสายตาของคุณรวยเนี่ย
คือภรรยาผมเป็นคนดีมากครับ
เขาจะเป็นคนแบบมีเหตุผลเยอะ เยอะกว่าอารมณ์
ในจุดหนึ่งอย่างสมมุติว่าเรามีลูกสามคนเนี่ย
ซึ่งมันถ้าเด็กมันทะเลาะกันหรือมันงอนกันเนี่ย
เขาจะค่อนข้างที่ว่าไม่มีลำเอียงฝ่ายใดฝ่ายไหนครับ
จนเลี้ยงลูกจนโตครับขึ้นมัธยมขึ้นอะไรเนี่ย
ปัญหาตรงนั้นยังไม่มีเกิดเลยครับ

คือเรียกว่า เมื่อตัดสินใจที่จะมาอยู่ร่วมกันแล้ว

ก็คือลืมทุกอย่างมีแต่คำว่าครอบครัวเดียวกันเท่านั้นเอง

บ่อยค่ะบางทีก็จะพูดเหมือนเล่นอะไรอย่างนี้
บางทีเห็นลูกแบบมานั่งซึมกันก็จะบอก
ที่รักทำอะไรอยู่ลูกก็จะเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย ไหน
ลองถามให้ฟังหน่อยแบบสมมุติว่าวันนี้ลูกซึมอะ
พี่รักนุ้ยเปล่า

จะหยอกให้ลูกขำอะไรอย่างนี้

ก็ทุกเดือนเกิดก็คือเดือนกุมภาที่เขาเกิดนะครับ

มันจะใกล้กับวาเลนไทยพอดีอะไรประมาณนี้
เราก็ไม่มีเงินมีอะไรเราก็อย่างน้อยก็ไปตลาด
แล้วก็ไปซื้อกุหลาบให้เขาคล้ายๆว่าให้เขาทุกทุก ปีที่มี ทุก ปีค่ะ

ตอนจีบใหม่มาเป็นช่อสวย

คุยกันไปแล้วเนี่ยอยู่กันสามวันแล้วเนี่ยเราก็เริ่มมีความรู้สึกเลยว่า
ค่อยปล่อยออกมานะตอนแรกเหมือนจะเป็นครอบครัวแบบเครียด
ไม่ตอนแรกเนี่ยเป๊กว่ามีภาระอีลุงตุงนังในเรื่องของหนี้
พอผ่อนคลายได้แล้วตอนนี้มีเงินทุนแล้วสี่หมื่น
ขาดอยู่อีกนิดหน่อยเพราะว่าเป็นหนี้อยู่ สี่หมื่นห้า

ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มกันที่เพลงที่สี่

กับสองตัวช่วยที่ยังอยู่ค่ะ

พี่นุ้ย อืม โอ้อินโทรยาวเหมือนกัน จังหวะลวงลวงหลอกหลอก ครับ อ่า
รู้ไหมคะเพลงนี้เพลงอะไร โอเค รู้ค่ะ โอ้โล่งใจ เป็นเพลงออกอีสานนะคะ
ของ เพลงนี้ร้องได้ด้วย ตายอรไทยค่ะ ร้องได้เพราะว่าฝึกร้องอีสาน
แรกก็คือ แฟนชอบเพลงสไตล์ออก ออกอีสานนะคะ
ก็เลยฝึกร้อง กินข้าวหรือยังค่ะ เพลงนี้ชื่อเพลง สิทธิ์ของคุณนุ้ยนะครับ
ตอนนี้คุณนุ้ยมีอยู่แล้วนะครับสี่หมื่นบาทคุณนุ้ยก็สามารถที่จะหยุดได้
แต่ถ้าสู้ต่อไปร้องผิดเหมือนเดิมสี่หมื่นเหลือสองหมื่นแต่ถ้าทำได้หกหมื่นบาท
ตัวช่วยก็มีสิทธิ์ใช้นะครับ ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่นะครับ
มูลค่าหกหมื่นบาทคุณนุ้ยครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ สู้ค่ะ

หนักแน่นเหมือนเดิมนะครับ และตัวช่วยจาก Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า
ดี ดี ไอ Blue Power นะครับอีกสองแผ่นป้ายนะครับ
ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เห็นพลังแห่งการพร้อมที่จะสู้

อยู่ในนั้นด้วย มองหน้าพวกเขาไว้ค่ะพี่หนุ้ย
นี่คือครอบครัวของเราค่ะ แล้ววันนี้พี่นุ้ยมาทำเพื่อเขาค่ะ
ขอให้ความโชคดีและความคล่องแคล่วในการจำเนื้อเพลงอยู่กับพี่นุ้ยนะคะ
สู้ค่ะ มาถึงเพลงที่สี่นะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมาครับ

ข้าวแล้วยัง

ยังน้ออาย คือทอดหลายหลายหัวใจให้โทรมาถา
นับตั้งแต่อายห่างมาไกลเพื่อหา งานทำ
ซื้อบัตรเติมเงินประจำ
งานหนักบ่อาย
เจ้านายใจดีอยู่บ่

ขจังเคยขอ ได้ตามที่รอบ้างไหม
สู้งานนานเนินเหงื่อแลกเงินฟังแล้วเห็นใจ
สุขภาพพลานามัย
เป็นจังใดห่วงใยเหลือเกิน
ใช้บัตรเติมเงินให้กลายเป็นบัตรเติมใจ
โทรศัพท์มาซับเหงื่ออายถามไทยให้พอเพลิดเพลิน
กินข้าวแซ่บบ่พักผ่อนเพียงพอหรืองานหนักเกิน
วอนอายอย่าทำงานพลานมุ่งทำเงินจนเกินกำลัง
กินข้าวแล้วยัง อีกครั้งกับคำถามนี้
เป็นห่วงอีหลี คนดีที่ใจเฝ้าหวัง
เหตุงานสายบัตรเติมใจน้องใกล้หมดตัง
เอาไว้มื้อใดว่างๆค่อยมานั่งกินข้าวนำกัน
แล้วอย่างน้องเบ้นเนี่ยคุณนุ้ยประทับใจอะไรในตัวของน้องเขามากที่สุด
ก็คือประทับใจเรื่องที่ว่า เขาแอบเดินไปโรงเรียนบ่อยอะค่ะ
เคยถามเขาเหมือนกันบอกว่าเบ้น มันไกลไหมลูกโรงเรียน

ไม่ทราบกิโลค่ะแต่ว่าเดิน สี่สิบห้านาทีค่ะ

หนูอยากประหยัดตังค์ช่วยแม่ค่ะเพราะว่าต้องจ่ายค่างานด้วย